มาถึงเรื่องของการเมืองเดือดกันหน่อยเป็นศึกของผู้สมัครสอสอแบบเขตของกรุงเทพมหานครเขตแปดที่เขาไปเจอกันที่วัดวัดหนึ่ง

ไปงานด้วยกันนะไปงานแต่ว่าไปคนละไปคนละทีนะฮะแต่ว่าไปเจอกันแล้วเหมือนมีการกระทบกระทั่งกันต่างฝ่ายต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งส่งคนไปสอดแนมไปถ่ายภาพไปสังเกตการณ์อะไรจนมีการพูดจากกระทบกระทั่งแล้วก็มีการโดนเนื้อโดนตัวกันเกิดขึ้นถึงขั้นกับต้องขึ้นโรงพักไปแจ้งความนะครับ
เมื่อวานตอนค่ำๆนะฮะนายตรีรัตน์สิริจันทโรภาสหรือว่าปุ้นเนี่ยเป็นผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตบางกะปิและเขตวังทองหลางของพรรคเพื่อไทย เนี่ยฮะเดินทางไปเข้าพบกับร้อยตำรวจโทอัธวิทย์เพชรดีเป็นรองสารวัตรสอบสวนสนหัวหมาก โดยนายตรีรัตน์บอกว่าขณะที่กำลังเสร็จงานไปร่วมงาน

หาเสียงลึกตั้งนะครับการหาเสียงควรจะกระทำอย่างสร้างสรรค์นอกจากนี้ก่อนที่จะเดินทางออกจากวัดทางด้านของนายชัยวุฒิเนี่ยนะครับได้เข้าไปขอดูโทรศัพท์มือถือของทีมงานที่ถ่ายภาพเพราะเข้าใจว่าทีมงานเนี่ยไปถ่ายภาพของนายชัยวุฒิกับลูกสาวซึ่งเป็นผู้สมัครของภาคพลังประชารัฐทั้งที่ภ

น้ำแล้วก็ถ่ายภาพของทีมงาน ซึ่งเป็นคนขับรถถ่ายภาพตลอดเวลาทำให้ทั้งสองคนมีปากเสียงกันเล็กน้อยว่าจะมาถ่ายทำไมมาซุ่มทำไมแบบนี้ ต่อมาขณะเดินทางกลับตนได้บอกกับผู้สมัครของฝั่งพรรคเพื่อไทยว่าการลงหาเสียงควรต่างคนต่างทำหน้าที่อย่าคุกคามคนอื่น ควรทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์อย่าทำการเมืองแบบเก่าๆ แต่ผู้
ของพรรคเพื่อไทยกลับอ้างว่าผู้ใหญ่ในพรรคส่งมาดู คอยตามถ่ายภาพเวลา อีกฝั่งหนึ่งลงพื้นที่นี่นี่นี่เห็นไหมอยู่ในห้องน้ำเมื่อสักครู่ นะครับ ขณะที่เขาพูดคุยกันก็มีปากเสียงกันแล้วก็มีการโทรแจ้งตำรวจซึ่งตำรวจก็แนะนำแบบนี้ว่าอะทั้งสองคนไปสน.อืมค่ะ ค่ะ ละกันไปลงบันทึกประจำวันตนก็เลยเดินทางไปที่สน.หัวหมากเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยฮะเป็นภาพของอีกฝ่าย
ที่เขายืนแอบดูซุ่มดูแบบนี้นะครับอ้าวอยากให้การเมืองสร้างสรรค์นะไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องของกระทบกระทั่งกันแบบนี้เพราะประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่า นะครับ ใช่ค่ะอืม ยิ่งมีเรื่องออกมาเนี่ยประชาชนเขาก็มีข้อมูลกันมากขึ้นนะ ว่าสุดท้ายแล้วเราควรจะเลือกพรรคไหน นโยบายไหน มาบริหารประเทศต่อไปอืม อืม ครับ เหมือนดีเบตเมื่อคืนหลายคนส่งมาว่าตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกใคร เอ อ ครับอ๋ ออะ อะติดตามกันนะคะช่วงนี้